ต่อกันที่เรื่องของนาทีชีวิตของเจ้าแมวเหมียวตัวน้อยนะคะ

เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะไปช่วยเหลือมัน
เพราะว่าไปติดอยู่ที่ล้อรถยนต์ของชาวบ้านค่ะ
ครับช่วยกันใหญ่ได้ยินเสียงไหม

ซึ่งเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยู

ได้รับแจ้งจากคุณนิตวิภาศรีรวัตร
ว่ามีแมวเข้าไปซุกตัวอยู่ในซุ้มล้อรถยนต์ของตัวเอง
ที่จอดอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

ซึ่งในที่เกิดเหตุพบรถกระบะกระบะจอดอยู่ข้างทาง
ฝากระโปรงเปิดอยู่ใต้ซุ้มล้อด้านหน้า

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ยี่สิบ นาที
จึงสามารถนำตัวลูกแมวออกมาได้
ซึ่งแมวก็ส่งเสียงร้องตลอดเวลาเลยค่ะ
พอดึงออกมาได้ แบบนี้นะคะพบว่าเป็นลูกแมวเพศเมีย
สีขาวน้ำตาลอายุประมาณ สองถึงสาม เดือนเท่านั้นเองนะคะ
เขาก็ยังอยู่ในอาการตกใจนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามเจ้าของรถก็เล่าว่า
ขับรถออกมาจากบ้านในตำบลจันทนิมิตร
มาทำธุระที่ตำบลพลับพลา ขณะที่ขับมาระหว่างทางได้ยินเสียงเหมือนแมวร้องดัง
จากห้องเครื่อง อันนี้ดีโชคดีมาก นะคะที่เจ้าของร้านเขาสังเกตนะคะขออภัยนะคะเจ้าของรถนี่เขาสังเกต ใช่ค่ะก็เลยจอดรถดู โอ้ น่า สงสาร แล้วก็ได้ยินเสียงนะ
แน่ใจว่ามีแมวเข้าไปอยู่ในบริเวณซุ้มล้อ

หลังจากนั้นก็เลยเอาไปเลี้ยงเองเลยเจ้าแมวตัวนี้
และตั้งชื่อว่าวาสนา
เจ้าวาสนาเจ้าโชคลาภเนี่ยนะเจ้าโชคดีอย่างนี้นะนะครับ